คุณผู้ชมครับ เช้านี้ต้องเงียบๆหน่อยนะครับ
เพราะว่ากำลังมาสอดแนมนกยูงครับ
เขาบอกว่าลงมากินข้าวโพงข้าวโพดหนีแล้งมากินข้าวโพดแถวนี้
โอ้โหสามตัว ค่อยๆหน่อย เดี๋ยวไม่ได้ดูนกยูงลำแพน
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับพบว่าหลายพื้นที่ครับ
นอกจากนกยูงได้รับผลกระทบแล้ว
ชาวอีสานชาวเหนือครับมีภาวะภัยแรงเกิดขึ้น
หลายคนสงสัยว่าจะมีฝนตกบ้างหรือเปล่า
อากาศหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นยังไง
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
ในช่วงเดือนหน้าธันวาคมต่อเนื่องไปจนถึงมกราคม
จะพบว่าเป็นช่วงที่อากาศจะหนาวเย็นที่สุดในรอบปีนะครับ
ปัจจัยหลักก็มีอากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนประเทศจีนนะครับ
แผลลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับก็จะเป็นปัจจัยจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
พัดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ซึ่งก็ทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับ

ช่วงไหนที่อากาศหนาวลมเย็นมีการแผลลงมาก็จะทำให้ภาคใต้มีฝนเกิดขึ้น
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับภาพรวมในช่วงเดือนธันวาคมทั้งฝนทั้งลมหนาวแต่ละพื้นที่
แต่ละภาคจะเจอกันมากน้อยแค่ไหน

นอนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ฤดูฝนของตอนบน
แต่ว่าตอนบนก็มีโอกาสเจอฝนนะครับซึ่งจากการคาดการณ์ของ
ก็พบว่าโอกาสการเกิดฝนในช่วงเดือน

ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานรวมไปถึงกรุงเทพมหานคร
ต่ำกว่า๑๒๐นะครับ
ส่วนจำนวนวันเนี่ยนะครับก็มีวันถึงสองวันเท่านั้นนะครับ
แล้วก็จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ
ซึ่งปรากฏว่าถึงแม้ว่าจะมีค่าต่ำกว่าร้อยละสิบเนี่ยนะครับ
แต่ว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสามร้อยห้า มิลลิเมตรนะครับ
ช่วงวันเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง วันนะครับ
ลงมาก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ
จำนวนวันที่มีโอกาสเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงเก้า วัน
นั้นก็อยู่ที่ประมาณวันถึงสองวันเท่านั้นนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูอากาศหนาวลมเย็นกันบ้างนะครับ
ว่าธันวาคมนี้การคาดการณ์จากกรมอุตุเป็นอย่างไรนะครับ
จากการคาดการณ์ก็พบว่าอุณหภูมิมีแนวโน้มสูงกว่าค่าปกติ
ภาคเหนือสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง ครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียส
อีสานครับสูงสุดสามสิบสองเช่นเดียวกันต่ำสุดประมาณสิบเจ็ดนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ
ต่ำสุดประมาณสิบเก้าองศาเซลเซียตนะครับ
ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
สูงสุดที่ประมาณสามสิบเอ็ดนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันสูงสุดที่อยู่ที่ สามสิบสาม นะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง เช่นเดียวกับพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะครับอากาศค่อนข้างแปรปวนนะครับ
ทั้งฝนทั้งลมอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องก็ต้องระวังกันหน่อย
นี่เป็นการคาดการณ์นะครับพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ

ในช่วงนี้จะพบว่าอุณหภูมิจะต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
กินพื้นที่ในหลายพื้นที่นะครับตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
แต่ว่าสีฟ้าครับคือจุดที่อุณหภูมิจะต่ำกว่าแปดองศาครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่จังหวัดที่ติดอยู่กับลาวติดอยู่กับพม่านะครับ
ดังนั้นในช่วงเดือนธันวาคมต่อเนื่องเดือนมกราคม
พื้นที่เหล่านี้อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าอาจจะต้องเจอเรื่องของอากาศหนาวจัดตามยอดดอยยอดภู
นักท่องเที่ยวที่จะไปก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
คุณผู้ชมครับดูเรื่องฝนดูเรื่องลมหนาวไปแล้ว

ไม่รู้ว่าจะถึงเวลาลำแพนของเขาหรือยัง

โอ้โหโอ้โห บินแล้วบินแล้ว
แล้วโอ้โห สวยงามจริงๆ